ติดตามประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกวันนี้ตอนนี้เขากำลังลงมติเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรกัน ใช่ เออ ใช่ไหม คือตอนแรกเขาจะเลื่อนกันนะแต่ว่าไม่มีห้าคน ที่ลงคะแนนผิด เห็นด้วยเป็นไม่เห็นด้วยแล้วจะแก้เป็นเห็นด้วยแต่เขาไม่ให้แก้ ก็เลยกลายเป็นเสียงข้างมากบอกว่าให้เลือกกันต่อ เออแก้ไม่ได้ อ่า นั่นแหละเพราะว่าตอนแรกพรรคที่
นายชวนหลีกภัยและนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์ครับ
ว่าใครจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ

เพื่อเลือกประธานและรองประธานสภาครับ

แม้ว่าจะล่วงเลยมากว่าแปดชั่วโมงแล้วครับ
หลังจากที่การประชุมในช่วงบ่าย
สสของพรรคพลังประชารัฐได้เสนอยติเลื่อนการประชุม
เพื่อเลือกประธานสภาออกไปก่อนครับ
โดยให้เหตุผลว่าทางพักยังตกลงกันไม่เรียบร้อยครับ
และอยากให้สสบางคนได้ศึกษารายละเอียด
และข้อบังคับการประชุมอย่างละเอียดรอบคอบ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในที่ประชุมครับ
หลังการถกเถียงกันอย่างดุเดือดครับในที่สุดที่ประชุมได้ใช้วิธีขานชื่อทีละคนจนได้ข้อสรุป
ปรากฏว่าที่ประชุมสภามีมติเห็นด้วย

ไม่เห็นด้วย สองร้อยสี่สิบแปด เสียง

คือนายชัยชิดชอบและนายเทพไทยเสนพงศ์ครับ
ทำให้ที่ประชุมต้องดำเนินการเลือกประธานสภา
ในวันนี้ตามระเบียบวาระการประชุมปกติครับ

ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เป็นประธานสภาขณะที่นายซูกาโนมัธาครับ

นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสพักเพื่อไทย
สำหรับการลงคะแนนใช้วิธีลงคะแนนลับครับ
ให้สอสอเข้าครูหาและเขียนชื่อผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
ก่อนหย่องลงหีบบัตรครับ

จะเปิดนับทีละใบครับ
สำหรับบรรยากาศตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
บรรดาสสทยอยเข้าร่วมประชุมจนครบ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คนครับ
แต่ยังไม่ทันได้เริ่มประชุมก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เมื่อเลขาธิการสภาได้แจ้งมติสารรัฐธรรมนูล
ที่ให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอและเจ้าตัวได้ยกมือ
เพื่อขอใช้สิทธิ์พูดในสภาแต่ประธานไม่อนุญาตครับ
ได้เสนอยติเลื่อนการประชุมเลือกประธานและรองประธานสภาออกไปก่อนครับ
ทั้งที่การประชุมยังไม่ได้เริ่มจึงเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง
ขณะที่ช่วงบ่ายเกิดการประท้วงกันไปมาอีกครั้ง

ขอเปลี่ยนมติที่ได้ลงไปไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ
อ่าผมอนุชานาคาศัยนะครับขอแก้มติ นะครับเป็นเห็นด้วยครับ ครับ ผมขอร้องให้เราเคารพกติกา ก่อนหน้านี้พรรคพลัง
ประชาชาติพรรคพลังประชารัฐนะครับ มีสสจำนวนหนึ่งนะครับ ได้พูดว่าไม่เห็นด้วย
ย้ำแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
และคาดว่าในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
จะเริ่มการลงคะแนนลับเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหอประชุมใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนครับ

อย่างที่บอกว่านั่นคือช่วงบางช่วงบางตอนที่สั้นจริง

ถ้าติดตามตลอดนี่จะเห็นอะไรเยอะกว่านี้มาก

เพราะว่าครึ่งเช้าเนี่ยคือตกลงกันไม่ได้นะ
สุดท้ายเลยต้องขอพักแล้วก็ไปตกลงเลือกกันใหม่อีกที่ครึ่งบ่าย
แล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรารอผลกันแล้วกันเนาะ

เดี๋ยวรัฐบาลยังไงว่ากันอีกทีใช่ไหม
เพราะเขาบอกว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์นิ่งมาก
ไม่มีท่าทีที่จะโอนเอียงไปทางไหนยังไงเลย